มาต่อกันที่คู่รักที่ต้องบอกว่าสู้ชีวิตสุดเลย

คุณผู้ชมทั้งคู่เนี่ยป่วยหนัก

ต้องฟอกเลือดตลอดทุกวันนะ
คุณคิดดูว่าฟอกเลือดแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่

ทำให้ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องงานที่ต้องหยุดจนรายได้หดรายได้หายไปอย่างมาก
เพราะรายรับไม่มีแต่กลับกันรายจ่ายเนี่ยมากล้นทั้งยังต้องเลื่อนการผ่าตัดเปลี่ยนไตก่อนจะบอกว่าตอนนี้ร่างกายโอเคขึ้นมากพร้อมจะทำงานขอความเมตตาจากผู้ใหญ่
และหากใครพอจะแบ่งปันสมทบทุนได้ก็วอนผู้ใจบุญช่วยเหลือด้วยนะคะตอนก่อนหน้านี้คุณหญิงเองเนี่ยน้ำหนักน้อยมาก คือจะผ่าตัดเปลี่ยนไตก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าน้ำหนักยังไม่ถึงเกณฑ์ ค่ะ
แต่ตอนนี้สามารถผ่าตัดได้แต่ปัญหาคือไม่มีเงินที่จะไปผ่าตัดนะคุณผู้ชม ค่ะ
ใครที่สะดวกพอจะช่วยเหลือคุณหญิงหรือว่าเพื่อนญาติมิตรเขาก็เป็นกำลังใจกับบ้านนี้ด้วยแล้วกันนะคะ